จนมาถึงวันนี้วันเสาร์นี้
กรกตยังไม่ได้ประกาศวันเลือกตั้งให้ชัดเจนออกมา
กรกตประกาศไม่ได้หรอกครับ
เพราะกกตต้องรอให้พระราชกฤษฎีกาเกี่ยวกับการเลือกตั้งตกลงมา
แล้วก็ลงในราชกิจจานุเบกษาเสียก่อน
ไม่งั้นก็ประกาศไม่ได้
ส่วนพระราชกิจจา จะตกลงมาเมื่อไหร่
แล้วจะลงในราชกิจจานุเบกษาประกาศใช้เมื่อไหร่

การเมืองก็ก็รออึมครึมหน่อย
ถึงแม้ว่าจะมีการประกาศชัดแล้วชัดอีกว่า

แต่คนก็ยังหวั่นไหวยังกังวลไปเยอะครับ
ระยะที่รอพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้ง
และรอประกาศกรกต.
ก็มีเรื่องระหว่างทางที่ กึกกักกึกกักกันอยู่

หลังจากประกาศการเลือกตั้งเนี่ย
ต้องจัดหลังจากรัฐมนุหลังจากมีพระราชกฤษฎีกา

จะต้องจัดเลือกตั้งให้แล้วเสร็จ
คำว่าจัดเลือกตั้งให้แล้วเสร็จเนี่ย

ให้แล้วเสร็จหมายความว่า
จัดให้มีการหย่อนบัตรเลือกตั้งให้แล้วเสร็จ

คือภายในวันที่เก้าพฤษภา

คำว่าจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จ

จนกระทั่งประกาศผล

จัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จ

มีคนเป็นห่วงเยอะเลยครับว่า
ยิ่งจัดการเลือกตั้งช้า
ก็จะยิ่งมีปัญหากระชั้นชิด

ถ้าเห็นว่ามีการทุจริต

อย่างที่อาจารย์ วิศนุท่านบอก

แต่คราวนี้ผู้ชนะก็จะร้องคนแพ้ด้วย

คะแนนของคนแพ้ก็จะมาบวก

อันนี้ก็จะจะแปลกขึ้นมาอีก
ฉะนั้นตรงนี้แหละครับ
ที่เขาบอกว่าถ้าร้อยห้าสิบวันไม่เสร็จ

คณะกรรมการร่างรัฐมนูลสองสามคน

ท้ายท้ายสัปดาห์ว่า

หมายถึงจัดการเลือกตั้งให้เรียบร้อย
หย่อนบัตรเรียบร้อยมีแค่นั้น
ส่วน การนับคะแนน
ต้องให้เสร็จภายในหกสิบวันเนี่ย
ไปอยู่ในกฎหมายอีกฉบับหนึ่ง

จะทำให้การเลือกตั้งเป็นโมคะ
เลือกตั้งเป็นโมคะแล้วยังไง

ไม่มีการเลือกตั้งไปเรื่อยก็ได้

ถ้ามีการร้องสารรัฐมนูลคราวนี้
เรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่ง

จะจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่ภายในเท่าไหร่เท่าไหร่

ฉะนั้นประเด็นอะไรก็ตามแต่
ถ้ายื่นร้องสารรัฐมนูลให้ตีความ
แล้วทำให้มีผลต่อการเลือกตั้งเป็นโมคะ

เป็นแค่หย่อนบัตรหรือว่าร้อยห้าสิบวัน
หมายถึงการนับคะแนนให้เสร็จ

ถึงแม้คุณอุดมกับดรชาชัย

แต่ว่าอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรบอกว่า

แล้วตอนนั้นตอนถามไปเนี่ย
ในฐานะกรรมการร่างรัฐมนูล ทำไมไม่ตอบออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรล่ะ
ถ้าตอบเป็นรายลักษณอักษรเสียก็จบก็แปลว่านั่นเป็นความเห็นของ
คณะกรรมการร่างรัฐมนูลทั้งคณะ แต่นายชาติชายตอบ นายอุดมตอบ
ก็แปลว่าเป็นความเห็นของนายอุดม เป็นความเห็นของนายชาติชาย
ไม่ใช่ข้อยุติ ก็อาจจะมีคน เอาเรื่องนี้ ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญอีกนะครับ
ถึงแม้ว่าสารรัฐมนูลจะบอกว่าเรื่องยังไม่เกิด ร้องไม่ได้
เอาแล้วที่ ที่อาจารย์สมชัยบอกว่า
เคยถามไปถึง คณะกรรมการร่าง ว่าที่ท่านร่างกันเนี่ย
เจตนารมณ์ของท่านเป็นยังไง อ้าวก็ได้คำตอบว่า
คณะกรรมการร่างรัฐมนูลมีหน้าที่ร่าง ไม่มีหน้าที่ต้องตีความ
จะส่งไปตีความล่วงหน้าก็ไม่ได้อีกเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า
เรื่องยังไม่เกิด ยังส่งตีความมาไม่ได้
เรื่องนี้ยังอึมครึมอยู่นะครับ เรื่องนี้ยังไม่สะเด็ดน้ำนะครับ
อย่าคิดว่าจบ อย่าคิดว่าเข้าใจตรงกันแล้ว
วันจัดการเลือกตั้งอีกหกสิบวันเขียนไว้ในมาตราอีกมาตราหนึ่ง
ว่าต้องนับคะแนนการเลือกตั้งให้เสร็จ ฉะนั้น เรื่องนี้ก็ยังอึมครึมกันอยู่
บรรยากาศการเมืองช่วงนี้ก็ต้องอึมครึมจริงๆเพราะ เมื่อไม่มีพระราชกฤษฎีกาตกลงมา
กรกตก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วพอกกตทำไม่ได้ ประกาศก็ไม่ได้ก็อยู่อย่างนี้
ก็มีข่าวลือ มีการตั้งคำถาม ว่าเอ๊ะตกลงจะเอายังไง
จะมีการเลือกตั้งไหมนี่ เลื่อนยาวไปแค่ไหน
ถึงแม้รัฐมนูลจะบล็อกไว้ แต่ว่าปัญหาก็ยังมีเยอะ
ปัญหาในกรกต คราวที่แล้วเจ้าหน้าที่กรกต.
ไปพูดคุยกับโรงพิมพ์เขาอย่ารับงานอื่น
เขาจะประกาศ วันเลือกตั้งแล้ว แล้วหลังจากนั้น ให้บล็อกแท่นเอาไว้
ขอพิมพ์เฉพาะบัตรเลือกตั้งอย่างเดียว
เอาเจ้าของโรงพิมพ์เขาก็เขาก็มีไมตรี
เขาก็บอกเอาได้ไม่มีปัญหาเขาไม่รับงานอื่น
ขอให้ประกาศมาส่งแบบมาเขาจะพิมพ์ให้ทัน
ล็อกกันไว้แล้วนะครับ แล้วพอที่สุดพอมาถึงวันนี้
เจ้าของโรงพิมพ์ก็ถามว่าเอาตกลงเมื่อไหร่ตอบไม่ได้
เอาถ้าตอบไม่ได้ถ้าอย่างนั้นผมรับงานอื่นก่อนนะครับ
เขาก็รับงานอื่นไป แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่า
ประกาศโครมออกมา แล้วมีเวลากระชั้นชิด
แล้วเจ้าของโรงพิมพ์ก็บอกอ้าวคราวนี้ไม่ได้แล้วครับ
ผมทำให้ไม่เสร็จแล้วครับผมก็รับเงินอื่นค้างไว้
คราวที่แล้วผมบล็อกเวลาไว้ให้ บล็อกแท่นไว้ให้
อ้าวก็ ก็ยังไม่ได้พิมพ์ อย่าลืมว่า หลังจากประกาศวันเลือกตั้งแล้วเนี่ย
ขั้นตอนของกรกตมีเยอะแยะไปครับเรื่องขั้นตอนการรับสมัคร
ทำอะไรต่ออะไร มีช่วงเวลาบล็อกไว้หมด ไม่ง่าย
เราคอยจึงจะต้องติดตามดูว่า มีพระราชกฤษฎีกาลงในราชกิจจานุเบกษาแล้ว
กกตจะประกาศวันเลือกตั้งเมื่อไหร่ และประกาศแล้วมันจะฉุกละหุก
ถึงขั้นขั้นตอนธุรการ พิมพ์บัตรไม่ทันขึ้นมาอีกหรือไม่
ดูแล้วอึมครึมทั้งนั้นครับ
และนี่คือการเมืองในช่วงที่รอวันประกาศเลือกตั้ง
แล้วก็เป็นการเมืองช่วงที่อึมครึม แล้วก็ มีแต่ข่าวลือ
แล้วก็ตั้งคำถามว่า จะมีการเลือกตั้งไหมนี่
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้ครับ

สวัสดีครับ